สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็สวัสดีแล้วไง สวัสดีแล้วไง
สวัสดีอะไรอีก สวัสดีวันศุกร์ผมก็เลยสวัสดีวันศุกร์ด้วยไง
สวัสดีวันศุกร์สวัสดีคุณผู้ชมไปแล้วแล้วก็สวัสดีวัน ศุกร์ด้วยงั้นฉันรับไหว้สวัสดีอีกที
ค่ะคุณหนุ่ม ใช่ วันนี้แต่งตัวนะ
หมายถึงว่าใจแบบนี้หรอดูแบบว่าดูแบบมีสไตล์
นั่นไง เป็นแบบว่าวัยรุ่นชอบที่
วัยรุ่นนี่จะบอกเลยนะว่านี่สาวนะไอ้พวกเด็กวัยรุ่นนะมันต้องซีดอุยเลย
มีบลือไหม มันมันอยู่ที่แกจะบลือไหมแล้วนั่นน่ะ

เรื่องของกระทงลิขสิทธิ์นะฮะที่เป็นลายคุมะ
แล้วก็เป็นลายโดเรมอนเป็นลายกา ฟิล นะครับ กา ฟิล
ล่าสุดเนี่ยนะฮะ มีการแถลงงานจากท่านวิรชัยทรงเมตตาออกมาแล้วนะครับ
ว่าท่านเป็นรองพบตรเนี่ยก็บอกเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย

เพราะว่าทางบริษัทต้นสังกัดนะฮะของทางริรักคุมะเนี่ย
เขาประกาศมาแล้วว่า ดูแล้วเด็กเนี่ยทำออกมาเนี่ย

มันไม่เหมือนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปละเมิดลิขสิทธิ์ได้ยังไง

เพราะฉะนั้นคดีพลิกนะฮะตอนนี้
กลายเป็นว่าเด็กเองเนี่ยเป็นผู้เสียหายแล้ว
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องกลับทางคนที่มากันโชคทรัพย์เขาได้ด้วย

มียอดผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ย

ยอดเงินที่ถูกเรียกจ่ายเนี่ยฮะเป็นค่าลิขสิทธิ์เนี่ย
รวมถึงค่าละเมิดต่างนานาประมาณเจ็ดแสนกว่าบาท

โดยในช่วงสายวันนี้นะครับมีการรายงานว่าพนักงานสอบสวนนัดผู้เสียหายอีกหลายรายนะครับเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมด้วย
ทั้งนี้นะครับมีรายงานว่าในจำนวนผู้เสียหายทั้งหมด สามสิบหก ราย
ถูกจับกลุ่มในพื้นที่สี่โรงพักของจังหวัดนครราชศรีมา
ไม่ว่าจะเป็นสพเมืองนครศรีมานะฮะยี่สิบหกราย
มีที่สพโพกลาง แปด รายสพพิมาย หนึ่ง รายสพโชคชัยอีก หนึ่ง ราย
และในจำนวนนี้นะครับมี สิบหก รายถูกล่อซื้อจับกลุ่มสินค้าการ์ตูน
เป็นโดราเอมอนนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นคุณไปจับได้ยังไงโดราเอมอน
เพราะดาเรมอนนั้นมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์แล้ว ไม่มีลิขสิทธิ์คุ้มครอง ไม่มีแล้ว
สิ้นสุดการคุ้มครองตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวแทนไม่มีสิทธิ์ไปจับกลุ่มเขา
กันโชคหลอกลวงโดน โดน โดนเลย โดนเลย นี่นะฮะ เนี่ยนะครับเขาก็ทำผังอย่างนี้มาให้ดูเลยเนี่ยนะฮะ โดเรมอนไม่มีเลยเหรอ
ก็เป็นบริษัทที่รับมาจากทางบริษัท ทางบริษัทแม่ นะครับปรากฏบริษัทแม่เขาบ ทางบริษัทแม่
แล้วบอกว่าบริษัทนี้บริษัทเนี่ยบริษัทบริษัทเนี่ยนะฮะจริงแล้วตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้ว
เพราะว่า สิ้นสุดสัญญากันตั้งแต่ปีหกสิบเขาให้อีกบริษัทหนึ่ง
รู้สึกจะเป็นชื่อบริษัทเอ่อที เป็นตัวย่อใช่ไหมสามตัว
แล้วก็ประกอบไปด้วยเจ็ดประเทศ มีไทยสิงคโปร์มาเลเซียกัมพูชาเวียดนามลาว เมียนมา ต่างๆนานาเนี่ย ค่ะ เมีย นมา
ซึ่งเป็นบริษัทที่มีการจ้างประจักษ์เนี่ยไปทำเนี่ยนะฮะ

ปรากฏว่าซันเอ็กซ์ก็บอกอ๋อบริษัทนี้เนี่ย

แต่วันนี้มันหมดอำนาจไปตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้ว
เขาไม่ได้ต่อแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย

แต่ เอ่อ แต่ไม่ได้เขียนว่าหมดอายุเหรอ

ส่วน อ่าส่วน ต่อสัญญาปีต่อปี

ก็ปรากฏว่าเขารับช่วงมาตั้งแต่ปี

เขาเป็นตัวแทนดูแลตั้งแต่ปีหกศูนย์จนนี้
ปีแล้วถูกต้องแต่เพียงผู้เดียวด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นบริษัทอื่นไม่มีสิทธิ์ไปจับ
คนที่เอาไปกันโชคก็คือถือบัตรปลอมหนึ่ง

มันเหมือนไหมล่ะเหมือนลีลาคูมะไหม

โดยเส้นเหมือนลูกตาไม่เหมือนแล้ว

เพราะว่าผิวมันไม่ได้เป็นเม็ดอาหารเม็ด
เห็นไหมมันไม่เหมือนคือตามต้องลงมาข้างล่าง
แต่จริงพอจับแล้วเนี่ยมันต้องมีการเทียบกันด้วยนะฮะ

กาฟิลอย่างนี้รอบตัวก็ไม่ใช่ไม่มีหนวด

แต่เรา ไม่รู้อะตอนนี้เนี่ยทางตำรวจเองนะครับจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มตัวแทนลิขสิทธิ์
ในฐานความผิดทั้งหมดสี่ข้อหาด้วยกันนะครับ
นั่นก็คือข้อหาปลอมแปลงเอกสาร

และข้อหากักขังหน่วงเหนียว
เพราะมีการนำเด็กนั้นไปกักขังหน่วงเหนียวนี่

โหโดนหนักเลยเด็กอายุสิบห้า คือ นี่นะฮะ

อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยดูแลไปตั้งแต่ปีหกศูนย์ไปแล้ว

คนที่กันโชคเนี่ยเอาไปขึ้นโรงพักหมดได้หมดเลยเหรอ?

คือเขาก็ว่าตำรวจก็ไม่ผิดเพราะว่าตำรวจทำตามหน้าที่

เอออะไรอย่างเงี้ย แจ้งไงเราไปแจ้งตำรวจให้จับก็ต้องต้องทำตามหน้าที่เพราะ
ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดไม่ทำตามนี่คือผิดกฎหมายที่ว่าละเว้น การปฏิบัติหน้าที่

แล้วตกลงแล้วคุณประจักษ์ยังไงต่อคะ

ว่าจากจะใช้ชื่อนั้นน่ะ
มีผู้มาร้องเรียนผู้เสียหายถึงสามสิบหกลายนะคุณแม่

โดนหนึ่งลายหนึ่งเกิดจากห้าหมื่นลดเหลือสามห้าพันได้อะ

เอาทุกราคา อุ้ย คนดีนะมึง

ไม่มี ไม่มีลายด้วยกาฟิลต้องมีลาย ก็เขาถึงได้บอกไงว่า

เออ ก็บอกไปดิเราทำกาน้ำเราไม่ได้

หน้าก็ไม่ได้เหมือน กัน แต่ จะถามคำกาฟิลคืออะไรไว้ไม่รู้เรื่อง
แมวสีส้ม แมวที่ตาปือ
แมวกวนประสาทมันจะแบบแมวขี้เกียจแมวอ้วน
ผมว่า เรื่องนู้นอะ มันก็เก่าอยู่นะกาฟิล
ต้องไปเช็คหน่อยนะว่าฟันกาฟิลมีอย่างนี้หรือเปล่า
เออถ้าเทียบกันแล้วไม่ใช่นี่หลุดเลยใช่ไหม
ถ้าเกิดถ้าเกิดมองว่าอันนี้เป็นกาฟิลนะ

ถือของโจรเขาก็รู้ตัวเขาเอง

การถือของก๊อปปี้เนี่ยคือของโจรนะ
เพราะอะไรเพราะว่าขโมยลิขสิทธิ์เขามาทำ
ไม่เพราะอย่างน้องน้องคนนั้นที่เป็นนักร้องชื่ออะไรนะ ที่มีอะไรนะ คนไหนคะ
ที่ที่ใช้ของซื้อของก๊อฟไปให้อะแล้วถูก
ไม่แต่ว่าเขาโดน เขาโดนหลอกเขาโดนหลอก จ้าโดนหลอกแต่น้องคนไหนที่ เขาโดนหลอก
เป็นนักร้องอะ ใช่ไหม ใช่น้องนั่นไงไอ้เนี่ยไอ้ที่ ใครไปหลอกเขาอะ

ของจริง แล้วก็ เอามา โชว์ แต่ จริงๆอะ คือคือถ้าเกิดว่ามันมีเป็นแบบพวกโลโก้สมมติซื้อไปซื้อของหลุยอย่างเงี้ยแล้วมีโลโก้หลุยส์วีตองอย่างเงี้ยแล้วมัน เลยรู้เลย
แกรมเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง ถ้าจดก็ผิด แต่คือตัว pattern ที่เคยศึกษา ไอตัวกระเป๋า pattern อะคือแบบทรงอะมันมันเหมือนกันได้แต่ เอางี้ดิ
ถามว่าถ้าเกิดเป็น detail เรื่องลายเรื่องโมโนแกรมมันไม่ได้ไง ก็ลองให้ถือของปลอมแล้วเข้าฝรั่งเศสนะกับญี่ปุ่นสิ แล้วเขา จับที่
เอาเอามีดกรีดเลย เห็นกับตาเลยก็ไม่เอาเอาของออกให้หมดเลยแล้วก็เอามีดกรีดนี้เลย ที่ airport เลยชาเดโก เขารู้เลย ไม่ให้ถือ ที่ airport เขาจับได้เลยใช่ไหม มีตำรวจยี่ห้อเขามีตำรวจแบรนด์เนมอยู่ แล้วคนเอเชีย เขารู้เลย แล้วก่อนที่จะเดินเข้าไปเนี่ยโดนหมด

เรียงให้หมดเลยทุกยี่ห้อเลยนะว่าอะไรมั่ง
เขาบอกอย่างนี้คือของปลอมห้ามนำเข้าประเทศ
ถ้าเข้าไปปั๊บมันกรีดทิ้งอย่างนี้เลย แล้ว

แน่นอนตอนนี้คดีพลิกแล้วนะครับ
คือทางตัวของน้องที่ทำกระทงเนี่ย
ก็ยืนยันมาค่อนข้างจะชัดเจน
ไม่รู้แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้

สามสิบหกคนก็ไปแต่งตั้งทนายอาสา

ตบปาก

แบรนด์คนไทยแบรนด์สิงคโปร์ที่ที่เป็นหนังจระเข้

มันหมดลิขสิทธิ์การจดไปนานแล้วของ

จัดรถให้ถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คันรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เส้นทางอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในวันลอยกระทงค่ะ
นายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกก็เปิดเผยว่า
วันละกระทงปีนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ
หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนก็จัดงานลอยกระทงขึ้นเยอะเลย
เพื่อสืบสารประเพณีไทยในกรุงเทพกว่า สามสิบ แห่ง
ทั้งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพแล้วก็เนี่ยนะฮะเขาก็ได้จัดเตรียมเดินรถโดยสารให้บริการประชาชน
จำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คัน ในเส้นทางดังนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีถึง สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ เที่ยว
เรียกว่านั่งกันให้ถึงเช้าเลย เส้นทางปกติก็จำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าเส้นทาง
ไม่ฟรีสิพี่แต่ว่าเขาเพิ่มขึ้นเยอะเลยไง

เพิ่มเที่ยววิ่งแล้วก็เพิ่มการเปลี่ยนกะของพนักงานประจำรถ
พร้อมทั้งขยายเวลาในการเดินรถจากปกติออกไปอีกหนึ่งชั่วโมงไม่ถึงเช้านะคะ
จากเที่ยงคืนเป็นตีหนึ่งอะพอมั้ง อะไรนะ

พี่คนเยอะต้องผัดกันลอย

คนแน่นนะทีนี้เขาจัดการจัดการเดินรถ Airport Bus นะคะ
เชื่อมต่อท่าอากาศยานกรุงเทพหรือว่าท่าหรือว่าสนามบินดอนเมืองเนี่ย

แล้วมาลอยกระทงกรุงเทพเหรอ
ท่าอากาศยานดอนเมืองสนามหลวง หก คัน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสนามหลวงแปดคัน
ที่สายเหนือหรือว่าจตุจักรเนี่ยก็ สิบสอง เส้นทาง
เอกมัยสายตะวันออกเนี่ยก็แปดเส้นทาง

รวมทั้งหมด สามสิบหก เส้นทางนั่งกันเข้าไป
ไม่มีรอยรูรั่วเชื่อมต่อทุก
เส้นทาง นอกจากนี้ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเดินรถในวันลอยกระทงของปีนี้ได้แก่ ศูนย์วิทยุรัชดา ศูนย์วิทยุเขตการเดินรถ หนึ่งถึงแปด และศูนย์แนะนำบริการ call center หนึ่งสามสี่แปด มีปัญหาอะไรก็โทรไปเลย เป็นหน่วยประสานงานหน่วยภายในภายนอกเพื่อรับแจ้งและประสานผู้เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหา แล้วก็ให้บริการข้อมูลที่
คงคาว่า เขามีนำเสนอนะ เขามีนำ
สนอนะคือก็แบบว่ากระทงน้ำแข็งอยากดูไหมยังไงครับพี่
ฉันก็ว่าสวยดีนะเนี่ย แต่มันจะเย็นมือไหมอะ เย็นเย็นมือไม่ต้อง คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าไป ถ้าตอนนี้ถ้าถ้า ถ้าเกิดมีการไป ถามคน น้องเราเป็นห่วง อันนี้เป็นน้ำแข็งนะ แล้วก็เอาดอกไม้

นี่ไงมีเหลี่ยมมันจะลอยได้ไหมอยากรู้
แม่น้ำสายเล็กแล้วไม่ได้ไหลเวียน
แล้วมีปลานะเย็นนะ ใช่แต่ว่าเขาเข้ามาถามผม ผมว่าจะลอยในอ่าง โอ้ยอันนี้เหมือนขนมเลย
ห้อยลอยในสระว่ายน้ำอะเนาะ อ่างของมันเนี่ยเทอร์กี้บัส

กินแตงโมเสร็จแล้วก็แบบว่า

ก็สวยดีด้านล่าง นะเออ not bad นะ
มันจะกลายเป็นขยะหรือเปล่าคุณแม่ ก็ปลากินไงปลาเยอะงั้น ของคุณมีอะไร นี่

คือน้องคนนั้นก็ทำอันนี้ส่งมาบอกว่า
พี่พี่ถ้าหนูทำไม่ได้พี่คิดลิขสิทธิ์หนูไหม
สิบห้าเนี่ย นางส่งมาให้อะ ดูนางโถ พี่หนุ่มกินเข้าไปได้ไงมันสองวันเลยนะน้องเขาบอก อาหารปลา อะไรนะ
ใช่ไงก็น้องไม่บอกอะพี่กินไปแล้วแล้วน้องก็บอกอ๋อ
พี่ว่าเออมันดูเหนียวหน่อยนะครับ

ไม่แต่ แต่พี่หนุ่มกินเข้าไปไง กินอันนั้นแหละ ไอ้นี่มันไม่ใช่อาหาร ชิมอะไรอะคุณกินอะไรก็ไม่ใช่ ก็นั่นแหละมันทำจากอาหารปลา ไม่แต่จริง ๆ แล้วพอมันไปโดนน้ำมันก็จะ นุ่ม อ๋อ ข้าวโพดพี่ มันเหมือนขนมข้าวโพดที่เราเคยที่

แม่อันนั้นพอมาในในเซเว่นอีเลเว่นมันก็จะแพงขึ้น

นี่ไงล่ะนี่ ไงล่ะ เห็นไหมล่ะฉันถึงได้บอกแล้วว่ามัน เป็น ปลาต้องอดทน อย่าลอยแล้ว ไปดูอากาศดีกว่า

ทางภาคเหนือกันดีกว่าค่ะ เหนือและก็อีสานเชิญครับ

แต่ภาคใต้ก็ยังมีฝนตกต่อเนื่องกันนะ

กรุงเทพเหรอกรุงเทพก็ไม่เร็ว

วันนี้เนี่ยนะคะแปดพฤศจิกายนเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยา
พยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ
ความกดอากาศเนี่ยสูงแผ่เสริมลงมาปกคลุมนะ

อบการห่มผ้านวมดูพระอาทิตย์ขึ้นมากเลย
ลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยนะคะ

แล้วก็มีฝนบางแห่ง
โดยภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า
โดยมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาค่ะ
สำหรับภาคใต้เนี่ยมีฝนตกต่อเนื่อง
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณที่อยู่ตรงภาคใต้

จากฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนพายุนะเอาไปดูกัน

เขาเรียกว่าโซนร้อนรุนแรงเลย

นากรี นาก รี นากรี นะฮะ
ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะนะ
ซึ่งพายุนี้เนี่ยเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงใต้อย่างช้า
ช้าคาดว่าจะเคลื่อนเข้าชายฝั่งทะเลเวียดนามเนี่ย
ตอนกลางในช่วงของวันที่สิบถึงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ
โดยพายุนี้ยังไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยใดทั้งสิ้น

ใช่กรุงเทพกับปริมณฑลก็อากาศก็นิ่งสบาย
ไม่มีการแบบว่าอุณหภูมิลดลงหรืออะไรใดทั้งสิ้น

พออากาศนิ่งก็มีวันนี้ฝุ่นมาตกใจหมดว่า ก็นี่ไงล่ะ กลับมาแล้ว

ตอนนั่งรถกลับมาก็ยังถามพี่คนรถว่า
พี่พี่ว่ามันน่าจะเริ่มหนาวนะมันไม่หนาวอากาศมันเท่าเดิมแต่หมอกลงลืม

เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีที่หนูน้อยที่วันก่อนนำเสนอข่าวกันไปนะครับ
คือน้องเนี่ยกำพาคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กต้องอยู่กับยาย
สุดท้ายสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวน้องเนี่ยนะฮะไปอยู่กับยายแล้วก็นอน
บังเอิญว่าตัวน้องเนี่ยพลิกตัวแล้วมือเนี่ยเข้าไปอยู่ในกองไฟ
สุดท้ายแล้วคือมือน้องเนี่ยก็คือพองนะฮะก็รักษากันตามยฐากรรมตามวิถีชาวบ้าน
แล้วก็เหมือนกับมันติดเชื้อนะฮะก็เลยต้องไป ตัดมือออกใช่ไหม
งจี้เรื่องนี้ป่ะใช่ค่ะอ่าเนี่ยนะครับปรากฏว่า
น้องเนี่ยกลายเป็นผู้พิการ นะฮะ สุดท้ายแล้วน่าสงสารมากคุณผู้ชมครับ
คือน้องเนี่ยยากจน อืม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อพ่งเสื้อผ้าหรือเอาของอาหารเนี่ย
น้องก็ ลำบากนะครับในการที่จะดูแลตัวเอง ครับ
หลังจากนำเสนอข่าวไปนะครับแล้วก็สื่อต่างๆนำเสนอข่าวไปเนี่ย
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับหัวหน้าสำนักปลัดอบตศพโขงที่อมก๋อยนะฮะ
ที่เชียงใหม่เปิดเผยบอกว่าตอนนี้นี่ก็มีหลายหน่วยงานนะครับ
มาช่วยเหลือน้องปียพร แล้วก็ทางหน่วยงานของทางโรงเรียน
แล้วก็ฝ่ายปกครองรวมทั้งอบตศพโขงนั้น
ยังมีการเปิดบัญชีเป็นกองทุนขึ้นมาอีกด้วยนะครับเป็นบัญชีของทางธนาคารออมสินสาขาอมก๋อย
ชื่อบัญชีนะครับกองทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กหญิงปิยพรหลวงแก้ว ค่ะ
เลขที่บัญชีคุณผู้ชมครับขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะ
ตอนนี้นะครับมีผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญเนี่ยนะครับ
โอนเงินมาช่วยน้องแล้วเนี่ยประมาณสามแสนบาท อืม

ก็จะ มีจะมีจะมีคนดูน่าจะเป็นคุณยายหรือหรือผู้ปกครองคุณยาย
ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นทุนการศึกษา

ต้องมีร่วมกันมากกว่าหนึ่งมากกว่าสองคน
พ่อเขาก็มีครอบครัวใหม่ คือจากการเปิดบัญชีในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ยายที่ดูแลน้องนะฮะเป็นผู้ร่วมกันเซ็นชื่อเพื่อเบิกเงินนอกจากนี้นะครับ
น้องปียพรจะได้รับเบี้ยเลี้ยงคนพิการนะฮะจากภาครัฐอีกเดือนละแปดร้อยบาทด้วย
โดยเป็นบัญชีของทกศครับโดยเบี้ยคนพิการที่ทางภาครัฐนั้นช่วยเนี่ยนะฮะ
ทางยายของน้องเนี่ยจะเป็นผู้มาเบิกเองคนเดียวคือครูจะไม่เกี่ยวนะครับ
ตอนนี้ด้วยมีคนหลั่งไหลทยอยโอนเงินมาช่วยเหลือน้องอย่างต่อเนื่อง
บางรายก็แจ้งความประสงค์นะครับจะนำสิ่งของบริโภคอุปโภค
เพื่อเข้าไปให้การช่วยเหลือน้องถึงที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยนะครับ
เด็กนักเรียนคนอื่นก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยอันนี้คือในกรณีของหัวหน้าสำนักปลัดท่านกล่าวเอาไว้นะครับ
ส่วนทางด้านนายนริทัศน์เจริญเศรษฐศิลป์นะครับ
นักธุรกิจชื่อดังเป็นเจ้าของเชียงใหม่ซูอควาเรียมในสวนสัตว์เชียงใหม่นะฮะแล้ว
ก็เป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามนะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่า
ตนเห็นข่าวแล้วรู้สึกสงสารน้องจริงคุณแม่ก็เสียชีวิต
คุณพ่อเนี่ยก็ทอดทิ้งไปผิงไฟก็ถูกไฟไหม้จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
ต้องตัดมือทิ้งไปเพื่อรักษาชีวิตตนเอง
ฐานะเองก็ยากจนนะครับจึงได้มีการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อขอช่วยเหลือให้น้องเป็นรายเดือนเพื่อเป็นทุนการศึกษา
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของน้องด้วยนะครับคือจะให้น้องเขาเนี่ยเดือนละ สามพัน บาท
ให้ทุกเดือนไปตลอดชีวิตของน้องเลยเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับ
สาธุค่ะ นี่นะฮะ เป็นเรื่องที่ คนไทยเองพอเห็นแล้วก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยกันนั่นแหละครับ
เป็นเรื่องที่ถูกแล้วเพราะน้องน่าสงสารจริงน้องกำพานะครับ
น้องอายุตอนนี้ประมาณหกขวบแต่ตอนที่น้องตัดมือออกไปนะประมาณสี่ขวบ
คือน้องไม่รู้เรื่องไงเด็กยังเล็กอยู่ คือประมาณ ไม่คือ ป้องกันตัวเองไม่ได้
เออแล้วก็นอนแล้วมือก็ ปึ๊บไปอยู่ในกองไฟ ไม่ได้ไป ไม่มีตังค์ไง เอออมก่อยแล้วอยู่ไกลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปโรงพยาบาลที่ รักษาอะไร ก่อยไกลมาก คือกวยถือตัวเออ
อมก่อยเนี่ยแล้วเข้าไปนั้นอีกคือแบบ เป็นวันนะคุณแม่ขับนั่งรถไปอะ ไกลไกลเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือคือณตอนนี้ก็เลยมีคนเนี่ยเข้ามาช่วยดูแล ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะเคยไป
ค่ายทำอะไรอย่างเงี้ยไกลมากคือแบบ ก็ไม่นานเดี๋ยวนี้ก็ไกลอยู่ หนูอยู่ลำปางเงี้ย
หนูประกาศลำปางง่ายกว่าไปอยู่เชียงใหม่อะ อ๋อจากเชียงใหม่ไปอมก๋อย
จากอำเภอเมืองเชียงใหม่ไปอมก๋อยเนี่ยยังไปยากกว่าไปลำปางกว่าไหม อืม อืม
เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีๆที่คนไทยก็ร่วมมือกันช่วยเหลือน้อง
เร็วนะ อนุโมทนา ใช่ จริง ๆ แล้วยังมีอีกเยอะนะ น้องๆ
ที่ต้องการให้เข้าไปช่วยเหลือ ที่ไม่สื่อไม่รู้เราก็ไม่
ไกลแบบนี้จะรู้ได้ยังไงถ้าไม่มาลง
ใครเอารถไปซ่อมแล้วพอไปรับแล้วบอกหายไปเลย

เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองว่าได้นำรถป้ายแดงไปซ่อมที่ศูนย์แห่งหนึ่ง
ย่านหัวหมากเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมนะคะแล้วทางกระทั่งเจ้าหน้าที่ศูนย์เนี่ย
เขาก็ติดต่อมาไปรับรถได้วันที่วันที่สี่พฤศจิกายนนี้แต่ว่าเธอน่ะ
ไปวันที่หกนะฮะก็ช้าไปสองวัน เพราะว่าไม่ว่างเมื่อไปถึงศูนย์อืม
ก็ปรากฏว่ารถไม่อยู่ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกอ๋อมีพนักงานมารับไปทำสีต่อ
ทางตัวเองก็ไม่ได้เอกใจอะไรเนื่องจากว่ามีการทำเคลมสีอยู่แล้ว
จึงโทรศัพท์ไปสอบถามทางศูนย์ซ่อมสีรถว่ายังไงกันทางศูนย์ก็แจ้งว่า
ไม่มีพนักงานไม่ได้ส่งใครไปรับรถแต่อย่างใด
และเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในศูนย์ก็พบว่ามีคนมาเอารถไปตั้งแต่วันที่ห้า
ก่อนเธอไปเพียงหนึ่งวันนะคะตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตอน
เนี่ยห้าโมงครึ่ง ผู้โพสต์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าทางศูนย์
ทำไมถึงไม่มีการสอบก่อนว่าจะมีใครมาเอารถซึ่งทางเจ้าของรถก็ไม่ได้แจ้งกับทางศูนย์
จะมีบุคคลอื่นไปรับรถแทนพร้อมกับฝากประชาสัมพันธ
ถ้าใครพบเห็นรถ Mazda ของเธอนะคะเป็น Mazda สองป้ายขาวแปด
ฮนกฮูกกไก่ แปดเจ็ดห้าเก้า หรือป้ายแดงสเสือ
แจ้งกลับมาที่เบอร์เธอด้วยเนี่ยฮะขึ้นมาเนี่ยนะคะ

อ้าวแล้วไงอะเขาไปสลับกันเหรอ?
ทำไมถึงไป ล่าสุดไปเจอที่
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าผู้จัดการฝ่ายบริการได้เรียกเชิญพนักงาน
เข้าประชุมเพื่อวางมาตรการในการป้องกันเรื่องการให้บริการลูกค้าอย่างเร่งด่วน
ทั้งนี้ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นทางตัวแทนฝ่ายบริหารกล่าวเพียงสั้นๆว่า
บริษัทจะไม่มีการชี้แจงถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นผ่านสื่อมวลชนและสื่อสังคมออนไลน์แต่อย่างใด
และจะทำหนังสือส่งไปยังผู้เสียหายแทน ครับผม

ข่าวล่าสุดกรณีของกระทงลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชม
กรณีเส้นจับกระทงลิขสิทธิ์นะฮะ
ก็คือทางด้านพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์

ให้พันธุรกิจเอกเชนเสตะปุตตะนะฮะ
ปฏิบัติหน้าที่สู่ปฏิบัติหน้าอ่าอ่า

สำนักงานตำรวจภูทรภาคสามนครราชสีมาเป็นเวลาสามสิบวัน
เห็นไหมที่ฉันถามว่าตำรวจรู้เรื่องเปล่าก็
เรื่องเรื่องไงก็ผิดหมายถึงว่าโดนสอบ
ตอนนี้โดนย้ายแล้ว ไม่เลื่อนขั้นเหรอ
เอาอย่าเลื่อนสิ เลื่อน ไปไหนอะ เอาไปทำไปทำงานตรงส่วนหน้า กลางคุณ
ล่อซื้อถามผมแบบนี้นะ แล้วคุณจะต้องโดนเอง ไม่ กำลังงงเอาก็ถ้าย้ายไปอยู่ตรงกลางไม่ได้ถือว่าทำงานดีเด่นนะคะได้ทำเข้าสู่ศูนย์กลางไง ไม่ใช่เขา
เรียกว่าแขวน ไอ้นี่ก็ล่อไอ้นี่ก็ไทยก็ล่อ อ๋อถ้าเกิดไกลๆคือ เอออย่ามาอย่ามาล่อซื้อนะ คุณหนุ่มเขาจะไม่ยอมเด็ดขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องรถมาสด้ามีอีกหน่อยนึงค่ะคุณหนุ่มคือว่าทางบริษัท เนี่ยศูนย์ซ่อมเนี่ย จบแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะขอรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้ง

และยืนยันว่าจะชดใช้ให้กับผู้เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ
และขอเวลาจัดการปัญหาดังกล่าว สาม วัน
อ้าวไหนบอกไปพูดกับสื่อไงพูดแล้วไง

คือเขาไปซ่อมแล้วพอจะไปรับ

มีบริษัทซ่อมสีมาเอาไป

ก็มาเอารถไปคือมาเอารถไปแล้วก็เอาไปเลย
ตอนนี้ก็เป็นไปได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่แบบว่า
เกิดทุกข์หรือเปล่าหมายถึงว่าเปลี่ยนใจหรือว่าขโมยเลย
แต่อันนี้มันต้องเป็นคนในใช่ไหมเพราะรู้กันมา

คนในไหนยังไม่รู้ว่าในฝั่งไหนไง
แต่ว่าทางบริษัทเขาบอกเขาจะรับใช้
อย่างนี้น่ากลัวเนอะบ้าเหรอ
เดี๋ยวนี้นี่คือกล้วยอะไร
เขาป้ายแดง ตอนเราป้ายแดง

แต่จริงเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นรถแบบว่า
ป้ายแดงขึ้นมาใหม่อย่างนี้ใช่ป่ะ

มิซูโอกะ ชื่อรสเหรอ ชื่อเหมือนเนื้อเลย

เพราะพี่ม้า ของคุณแม่น่าจะเป็นพวกนิทานอีสป

ใช่พี่ม้าพี่ม้าเป็นแม่มดไง

แม่มดมันแก่นะ

พวกมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายที่ขับขี่อยู่บนทางเท้า

ถ้าเจอผิดซ้ำซากจะปรับสามพัน

ปรับทีจริงเฮ้อมันทำจริง
คนที่ทำเขาบอกว่าโหดไปปรับขนาดนั้น

ยกไปเลย
เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์ของกรุงเทพมหานคร
นะคะเขาได้โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ย
เขตราชเทวีกวดขัน

แถวถนนราชปารพ
มีผู้ฝ่าฝืนอยู่จำนวนสองราย
บริเวณหน้าห้างพาราเดียน ถนนเพชรบุรีนะก็มีพบผู้ฝ่าฝืนนะ จำนวนหนึ่งราย
อันนี้คือจอดแล้วไปทำธุระจอดทิ้ง ใช่ใช่ใช่ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังพบผู้ฝ่าฝืนนะ
จอดรถจักรยานยนต์บนทางเท้าอีกห้ารายบริเวณหน้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
อย่างไรก็ตามหากฝ่าฝืนขับหรือว่าจอดอยู่บนทางเท้า
มีโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาท ตามพรบรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบเจ็ด ซึ่ง
กทมเนี่ยนะเขากำหนดอัตราค่า ปรับเอาไว้ เนี่ยสองพัน นี่ไง นี่นี่นี่นี่นี่นี่ นี่นี่นี่นี่ ไปละไปละไปละ
แล้วไง แล้วไง ไปแล้วนี่ไปแล้ว ไปแล้วอย่าคิดว่าปิดหน้าแล้วจำไม่ได้นะ
อีกคันนึงกำลังจะขึ้นมาแล้วนะ กำลัง จะขึ้นมาแล้วมึงขึ้นมาสิมึงขึ้นมา ตรง เขาบีบแต่ ไล่เรามาแล้ว นี่ นี่นี่
มาแล้ว มาเลยมากันให้หมดเลย นี่ตัวบิดตัวเบี้ยวนะ หมดไปทางเสริม
เต็มที่ไปเลย ขยะก็ทิ้งไว้งั้นน่ะ เออตากล้องนี่
ทีเด็ดมาก นี่ แอบถ่ายไหมโดนไหม แอบซุ่มต้องแอบนะแอบถ่าย
พวกนี้สามพันนะ มันจะชนน่ะเห็นไหมล่ะ นี่ บีบแต่ไล่
หมาเหมือก็แตกกระเจิงหมดดูสิ เต็มที่ไปเลยซ้อนสามอีก
อันนี้หน้าเด็กไม่ต้องออกมาออกหรอก อืม โอ้โห คนนี้ตกใจไหมเนี่ย
ไม่เห็นกล้องใช่ไหม ซ่อนไหม เออ มันช้าน่ะทำถูก
กฎหมายแล้วมันช้า คือยังไงดีอะนี่ก็จะปรับแล้วจะอะไรแล้ว

ก็ยังวิ่งกันอยู่สุดฤทธิสุดเด็ดอะเนาะ

แล้วมอไซค์วินอย่างนี้ก็ไม่มีไง

เดินก็ไม่แทบจะมีขายของเข้าไปอีกครึ่งทาง

หมูป่าก็บอก บังเอิญไปหลงอยู่บนทางเดิน กระจกริมผาเรียกว่าไปอยู่ หมูป่าดี กว่าไหม

หรือว่าหมูป่าที่ติดถ้ำไม่ใช่ ที่เมืองจีนอันนี้ที่เมืองจีน
คือเมืองจีนเขาเผยแพร่คลิปวิดีโอ
อ๋อ เขาบอกมีหมูป่านี่
อ๋อไอ้ที่เดิน ทำไมมันขึ้นมาได้ยังไงล่ะไอ้คือก็พลั

เนี่ยอยู่บนระเบียงทางเดินพื้นกระจก

ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ
เมืองหางโจมณฑลเจอร์เจียง

นางกลัว นางกลัวความสูง

เข้าไปช่วยมันกลับออกมานะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงส่งมันไปยังหน่วยงานป่าไม้ประจำท้องถิ่น
เห็นได้ชัดว่ามันกลัวความสูง
เบียดหน้าผาเบียดก้อนหินแบบว่านิ่งเลยแล้วเดินไม่ไหวแล้วคงสั่นนะ
ไม่ไหวแล้วไง
คือมันก็จะเสียวๆก้นหน่อยแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ย เชย มัน มันก้นเสียววูบ เคยใช่ไหม มันเสียวท้องน้อย เสียวก้น ไม่ฉันเสียวเสียวก้นนั่นมันอย่างอื่นนะ อุ้ย
นั่นน่ะสิ ไม่รู้เหมือนกัน ของแกหน้าผา
ไหนอะฮะ เดินไปหาคนเลยเนาะ หมูป่าอะไรอ้วนแท้

ตรงไหนมากกว่าเพราะอันนี้มันเป็นทางเดินที่คนเที่ยว

มันมองลงไปมันมีตาไง

เราอาจจะเห็นความเดฟของของความสูงนะ

ไม่ใช่ไม่ใช่หมูนะหมูป่านี่

เป็นสิบปีอะ ตอนที่ทำเวอร์ชันแรกเล่นด้วย คือเวอร์ชันแรกผมก็เล่น

นะ แต่ตอนนั้นคุณต้นจักริดเล่นอะ แล้วตอนที่ ตอนพี่เหมียว เกรทเป็น ไม่ไม่ของ
ไปบอกอย่าไปบอกอย่าไปบอกอย่าไปบอก พี่พี่ได้ดูไหม ไม่ไม่ต้องกำกับเลยเหรอ ไม่ต้องกำกับ

เสียวอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดรอเลย

เหรอ เดี๋ยววันนี้จะดู ผมไม่ได้เล่นละครมาเป็นเป็นหลายสิบปีแล้ว เออเอาเลย
อะวันนี้คอยดูเขาว่า ออร่ามากเธอโอ้โหพลังแบบ
ดาราเก่า อุ้ยอย่าพูดคำนั้นสิ
ขอให้ใช้คำว่าอดีตนักแสดง
ดารายอดนิยมขวัญใจประชาชน นี่ไงอดีตนักแสดง

อย่าไปบอกคุณจะไปถามเยอะ เขา คุณ ไปถาม ไม่คุณ คุณไปถามอย่างนี้นะทำให้ คนเนี่ยเขาเอา นี่ มีวันเดียวไหมคะหรือมี หลายวันเดี๋ยวก็รู้
คุณต้องดูคุณอย่าไปถามอย่างนี้คุณบอกให้ติดตามแค่นั้นพอ
ติดตามแต่อยากรู้ว่ามี ไม่ต้องไม่ต้องถาม มันไม่ใช่เรื่อง
มันฉากเดียวเนี่ยพยายามจ้องให้ดีใช่ไหมมันไม่ใช่ฉากเดียว
อ๋อโอเค ห้ามกระพริบ ไม่ใช่ฉากเดียวพี่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ต้องรอดู
ไม่กลัวไงถ้าแบบแว๊บไม่ทันไงเราต้องต้อง
ไม่ต้องดูต้องดูต้องดูอย่าไปถาม เรื่องสิ
ไม่งั้นมันจะคือความลับเหรอมันต้องดู
เขาวานให้หนูเป็นสายลับ ชื่อตัวแสดงชื่ออะไรนะคะ

เดี๋ยวกัน พี่อย่าไปพูดอย่าไปพูดอย่าไปพูด
เชื่อผมให้คนเขาได้ดูเอง

คนอะไรชื่อซ่วมไปดูทำไมทำไมถึงชื่อซ่วม

แต่เมื่อก่อนผมเล่นนะตั้งแต่สมัยต้นจักริดเล่นเรื่องเล่นเรื่องแรกเลยละคร

ตอนนี้นุ่นยารามาเล่นเป็นแม่ก้าวสุภาษาลา

แล้วคุณชายก็เคยเล่นสมัยโพลิพลัสถาวานุเป็นสายลับ

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณอย่าไปนั่นสิ
โคคุณจะไปคุณจะไปสปอยดิ

ใช่ไอ้นั่นน่ะจากจากเล่นกับโอนั่นน่ะ
แล้วก็เป็นเป็นสิบปีแล้วมาเล่นเรื่องนี้
แล้วก็จุบ อ๋อใช่ใช่ไกลปืนเที่ยง

พี่หนุ่มเคยเล่นนั่นด้วยที่เป็นเรืองไง

อาจจะเป็นแบบเป็นชายคนนึงนั่งอยู่ตรงริมถนน
แล้วก็แบบ อ๋อไอ้ไอ้นั่นมันกัปตันอเมริกาแล้ว

พอดคุ้นอ๋อเรื่องนี้เอง

เขาวานให้หนูเป็นสายลับ

แท็กซี่ก็ใช้แท็กซี่เนี่ยเก็บค่ากระเป๋าถ้ามีสามใบนะฮะสองใบแรกเนี่ยจะให้ฟรี
เวลาเรามีกระเป๋ามีสัมภาระขึ้นรถแท็กซี่เนี่ยค่ะ
นายพัลลภ ฉาจินทุ ประธานประธานคณะกรรมการประสานงานรถยนต์นั่งสาธารณะ
วงเล็บแท็กซี่ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ตัวแทนกระทรวงคมนาคมเพื่อทวงถามการปรับขึ้นค่ารถโดยสาร
ขอปรับค่าบริการขนส่งสัมภาระ
และขอขยายเวลาอายุการใช้งานรถแท็กซี่นะฮะขอสองอย่าง
คือว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอเรื่องขอปรับค่าขึ้นค่าขนส่งสัมภาระขนาด ยี่สิบหก นิ้วขึ้นไป
โดย สอง ชิ้นแรกเนี่ยฟรีนะฮะส่วนชิ้นที่ สาม เป็นต้นไปจะเก็บค่าบริการเนี่ยยี่สิบ บาท คือค่าหนักค่าหนักรถ
โดยกระทรวงแจ้งว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
จะลงนามอนุมัติให้เริ่มมีการจัดเก็บค่าขนสัมภาระตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
สัปดาห์หน้านี้แล้วขอเรียกส่วนข้อเรียกร้องขอปรับค่าขึ้นโดยสารและค่าบริการเรียกแท็กซี่ในสนามบินหรือว่า
อย่าเพิ่งปรับโดยจะพิจารณาอีกครั้งเมื่อเศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้น ฮ่าอีกนานค่ะ
สำหรับการหารือร่วมระหว่างกลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่กับตัวแทนกระทรวงคมนาคมในครั้งนี้
เกิดขึ้นหลังจากกลุ่มผู้ให้บริการแท็กซี่เนี่ยเขานำโดยสมาคมแท็กซี่ประเทศไทยนะฮะ
แล้วก็คณะจัดระเบียบเนี่ยก็เขากลุ่มวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
ได้นำสมาชิกร่วมกว่า สามร้อย คนได้นัดรวมตัวชุมนุมบริเวณทางเข้ากระทรวง

เพื่อทวงถามความคืบหน้าในการปรับขึ้นค่าโดยสาร
และบริการขนส่งสัมภาระแล้วก็คัดค้านรถที่ไม่ลงทะเบียน
เป็นรถขนส่งที่ใช้แอปพลิเคชันในการเรียกรถมาใช้บริการ

จะนำข้อเรียกร้องดังกล่าวไปพิจารณาก่อนนั่นเอง
ดิฉันขอเรียกร้องบ้างว่าเวลาเรียกให้รับด้วย เออ
การไปเติมแก๊สและส่งรถเนี่ยมันใช้ไม่ได้ทุกครั้ง

ขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาบอก คือคือผมคือเขาจอดติดไฟแดงอยู่ไงแล้วก็เหมือนกับผมก็ขึ้นไป พอขึ้นไปเสร็จเขาก็หันมางงๆผมก็ ไปบ้านที่ไปอยู่ที่เนี่ยที่ คุณขึ้นเลย
เดี๋ยวผมต้องไปแก๊สมันหมดเนี่ยผมต้องไปเติมแก๊สไม่รู้จะมีเหรอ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
ไปถึงถีบเราลงกลางทางว่าไง

พี่พูดไทยให้เขาพี่รู้ว่าเขาจะมองพี่เป็นชาติ

แอนจี้เป็นคนที่ต้องรู้ก่อนทำไมอะ

คุณหนุ่มหล่อตลอดการนะคะคุณมัมมาบอกมาคุณหนุ่มหล่อตลอดการ

อะไรนะผมทำอะไรไม่เก่งเลย
แต่ส่วนมากบทที่พี่หนุ่มรับส่วนมากก็ไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่เนาะ
เล่นแล้วมีเสน่ห์ตลกอะ เล่นบทไม่ค่อยไกล
เช่นแบบการปลาไหลใส่สเก็ตบ้างอะไร
มีอันนั้นคนผมต้องแสดงมาก

ยากมากมันเป็นการต้องแสดงอะพวกนั้น

เออชีวิตกะล่อนจริง

เขาบอกโป๊ปเนี่ยนะปิดบ้านแล้วก็ย้ายหนีไปแล้ว
หนีแฟนคลับไม่ไหวแล้วปวดหัว
ทำไมทำไมเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาบอก
นานจะออกอีเวนต์ค่ะเราก็เลยไปจัดการถามเลยนะคะ
ว่าอัปเดตสถานภาพกันสักนิดนึง

พี่ป๊อปพี่ป๊อปเขาตอบว่าไงรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ โอเคครับ กำลังจะบอกครับ ความรักยังไม่มีเลย
จริงเหรอรู้สึกว่าอยู่ตัว มันอยู่ตัวแล้วแบบนี้
เรื่องความรักเนี่ยเฉยเพราะว่าไม่ได้อะไรมากมาย
โสดแบบยิ้มได้ครับ ไม่เหงานะ มัน
คือเราเนี่ยมีอะไรทำเยอะช่วงนี้ครับ
ก็เลยไม่เหงาอะไรเลย
ถามว่ามองเรื่องมีครอบครัวไหม
จริงเนี่ยการที่คนอยากจะมีครอบครัวมีลูก
มันก็เหมือนการทำตามกันนะเนาะมากกว่า

มันเหมือนเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม
ที่คนเห็นกันมาตลอดว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
แล้วใครยืนอยู่บนเวที ก็นั่นไงคิมเบอร์รี่ไง

ใช่ เอาย้อนกลับไปดิไม่เห็น
อยู่มาถามอย่างนี้ก็เริ่มงงแล้ว

คนที่เขาอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข
มันก็มีนะเออช่างภาพ

แต่อาจจะเป็นส่วนน้อยผมว่าความสุขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ
เราต้องมีแฟนหรือมีครอบครัว
แต่ว่ามันอยู่ที่เราพอใจในสถานการณ์นั้นหรือ
เปล่า เท่านั้นเอง
เป็นแปด อ่า

ไม่นะมันไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวกัน
ตอนนี้เนี่ยนะก็ไม่มีใครไปตามสองบ้านแล้ว
ผมจะย้ายบ้านแล้วเพราะว่าจะสร้างบ้านใหม่อยู่แล้วครับ
ก็เรียกว่าตั้งใจที่จะย้ายอยู่แล้ว
ที่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเก็บเอาไว้เฉย
ถ้าไปส่องก็ไม่เจอผมหรอกว่ามีคนชอบไปส่องเขานะ

ไม่กลัวหรอกครับว่าใครจะมาส่องบ้านใหม่ผม
ไม่มีหรอกครับ ไม่ตามมาแล้วล่ะครับ

เขาไปอยู่บ้านใหม่นะสร้างมาสองปีเนี่ย
โลกส่วนตัวสูงแล้วเขาที่รู้เขาชอบวาดรูปวาดรูปสวยด้วย

เหรอ ดูมั่งดิ อืม
ส่วนคิมเบอร์รี่เขาเคยออกสื่อพี่เขาประมงประมูลนะลูกเขาสวยว่าลูกเก่ง
ส่วนคิมเบอรี่นะคะบางคนบอกว่าอ้าวซื้อบ้านเนี่ย
จะเป็นเรือนหอเหรอซื้อบ้านกับหมากนะคะ

แล้วก็มีอยู่ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่หวานกันอย่างต่อเนื่องจริง
สำหรับคู่ของนางเอกสาวคิมเบอรี่และหมากปริน
ล่าสุดทั้งคู่ก็โพสต์ภาพหวานให้แฟนๆอิชกันนะคะ ฉา
ฟินกันยกใหญ่หลังจากที่ควงกันไปเที่ยวทะเลมา
คราวนี้เห็นสาวคิมนะอวดหุ่นสวยด้วยเดี๋ยวคอยดู
นี่คิมนะแบบมีซิกแพคด้วยอะ

คิมเผยว่าเรื่องนี้ดีใจที่คนชอบ
แล้วก็ยกให้เป็นเครดิตของคนที่ที่ของคนที่ยกให้ยกให้ตน เป็นไอดอลของการออกกำลังกายนั่น
นางนางเคยแบบเป็น chubby chubby นะ baby fat เนาะ ใช่
ตอนนี้นางเป็นอย่างนี้แล้ว sport girl แล้ว
เพราะตนอยากให้คนหันมาออกกำลังกายกันเยอะ
ทริปนี้มีตากล้องดีค่ะลูกก็เลยสวย
พอดีว่างพร้อมกันค่ะเป็นทริปปุบปับอะค่ะ
ไปสองวันเองค่ะรูปที่เห็นพี่หมากถ่ายให้ค่ะ

เช้า เช้าหน่อยหุ่นกำลังดีเพราะว่าตอนเย็นไม่ได้แล้ว อะไร

อุ้ยสวยจริง พี่หมากบอกว่าไม่หวงแต่อยู่ในความดูแลคือเขาเป็นคนถ่ายเองไง เย็นเวลากินอะไรไปท้องมันป่อง
ปกติก่อนลงก็ถามกันแล้วว่ารูปนี้รูปนี้สวยไหมไม่ถึงขั้นขออนุญาตเพราะมันไม่ได้ใส่บิกินี่อะไรขนาดนั้น

ล่าสุดเพิ่งไปซื้อที่แถบต่างจังหวัดเพื่อปลูกบ้าน
หลายคนก็อดแซวไม่ได้ว่าเตรียมสร้างเรือนหอเหรอคะเคม
คิมก็บอกว่าบ้านต่างจังหวัดไม่ใช่เรือนหอค่ะ
เป็นที่ที่บังเอิญไปเจอมาแล้วก็เป็นที่ที่สามารถจะลงทุนได้

ก็วางแผนว่าอนาคตตรงนี้มันขึ้นมันก็ต้องมีขึ้น
ติดแต่ว่าเราซื้อที่เป็นการลงทุน
ลงทุนเฉยไม่ได้หวังรวยหรือหวังแต่ง

นะคะ เออ เขาเป็นชุดที่น่ารักมากเลยนะ
บอกว่าเรือนหอไม่ใช่ค่ะเรือนหอต้องใหญ่กว่านี้

เรื่องบ้านก็คุมงบอยู่เขาไปซื้อที่ซื้อบ้านด้วยกัน
นั่งทานข้าวอยู่อะไรอย่างนี้น่ารัก
เดี๋ยวนี้หมากเขายังเล่นละครอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่จอมขมังเวศภาคสอง
ที่เราจะสัมภาษณ์เขานี่ใช่ไหม

เดี๋ยววันอังคารนี้เดี๋ยวเจอกับมาค่ะ

ต้อมต้อมที่ที่ทำภาคแรก

เจอโรคจิตป่วนหนักกระหน่ำส่งรูปของลับมาเต็มเลย

เหรอ พี่ม้ากลัวเว้ย เรากลัวมากเลย ตกลงอะไรเนี่ยไฟเหรอ คู่ค่ะเดี๋ยว
มาดู ไม่ใช่ไหม ออกเลยออกเลยออกเลย สาหร่าย
เอาเร็วคุณ อ่าถ้าไม่อย่างนั้นดิฉันเอาเอาเอาอันนี้ก่อนมะ ไปทอมโซ่ คืออะไร อะไร อะไร
เวลาเขาจะไปดูแสงเหนือเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่า
เขาก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้เพื่อจะไปดูแสงเหนือ
ไหนเปิ้ลไอรินมาดูสิ เดี๋ยวสินี่ไงให้ดูงี้ก่อน

ไปแล้วไปดูแสงเหนือแสงเหนือมีอยู่ข้างนี้
อยู่แล้วโอ้หิมะเต็มเลย แต่แม่เปิ้ลไอรีนนี่เขาแต่งตัวอันนี้ค่ะไป
ทอมโซ่ไปดูแสงเหนือค่ะคุณ ไปดู ไหน อุ้ย

ขายาวไปขายาวไป
ขายาวงี้ก็แอปแอปแอปแอปดอมิโน
พี่ช่วงโอ้โหตัวก็ แอปแอปแอปแอป
นี่แอปเยอะมากเลย ต้นขาต้นขาถึงเข่า
มันผิดส่วนหมดเลย นี่มันผิดส่วนหมดเลย ยืดอะไรขนาดนี้
แต่ดูเงาเขาดูธรรมชาติ บ้าเหรอมันดูผิด

บิกินี่แล้วไปตายแล้วไม่หนาวหรือว่ามันหนาวมากเลยนะขอบอก
หนาวสุดๆเลยอะกล้าดียังไงอะ

หนาวที่ไทยได้ไม่กี่วันแต่น่ารักแบบฉันจะอยู่ไปตลอดการ

ไปลาไปก่อนใบเฟิร์นพรุ่งนี้ค่อยมาฟัง